เริ่มงานแปดโมงวันนี้ อ๋อ ใช่ค่ะแต่เข้างานก่อนครึ่งชั่วโมง โอ้ อื ม บางคนที่เยอะสุดนี่เท่าไหร่ ถึงยี่สิบห้าออเดอร์ต่อ วันอย่างนี้ ก็ได้พันกว่าบาท ใช่ค่ะพันกว่าบาท อืม อย่างยี่สิบห้าออเดอร์นี่ประมาณ
เท่าไหร่ฮะ หกเจ็ดร้อยได้ไหม ยี่สิบห้าค่ะ เรื่องราววันนั้นก็ คือหนูก็เพิ่งไปรับออเดอร์เสร็จแล้ว
ก็จะไปส่งให้ลูกค้าค่ะ แล้วก็ไปเห็นน้องเขาแต่ช่วงที่ คือหนูไม่อยู่ติดไฟแดงกับ
ไปแล้ว แล้วก็ พอออกไฟเขียวไปปุ๊บหนูก็เห็นน้องเขาเลย
ก็คือหันไปมองแล้วก็โอ้ยยังเด็กอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูก็เลยยื่นให้น้องเขาเลยโดยไม่คิดอะไรค่ะ ใช่
ตอนนั้นมันกระทันหันด้วยหนูก็ไม่คิดว่าเออควรจะจอดรถ
แล้วก็ให้น้องเขาดีๆอย่างเงี้ยค่ะ หนู ก็เห็นปุ๊บหนูก็ให้เลย ค่ะ อืม อืม
หนูคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีค่ะการให้โดยที่แบบว่าอืม
เราไม่ต้องคิดอะไรเยอะแล้วค่ะ ก็คือให้ด้วยใจจริงๆ
อยากให้ก็คือให้เลยอย่างเงี้ยค่ะใช่
อันนี้หนูก็ไม่ได้คิดเอาเก็บมาคิดมาก แต่ว่า
อย่างน้อยก็ยังมีคนแบบหนูอีกหลายๆคนค่ะที่เขาให้
มันจะเป็นสิ่งเล็กๆ สิ่งน้อยๆ หรือว่าสิ่งใหญ่ๆ เราก็ให้ได้ทั้งนั้นค่ะ
ถึงแม้ว่าเรามีอันน้อยนิดก็เราเราก็ช่วยกันได้เสมอ
เราก็ช่วยเท่าที่เราช่วยได้
ก๋วยจั๊บโรงบาลแม่สอด

อืมโอเค ต้องไปรับที่โรงพยาบาลแม่สอด ก็อันนี้หนูใส่ไม่ค่อยเป็น ประมาณนี้มั้งคะ เออ หนูไปก่อนนะคะ จ้า